คุณผู้ชมคะสถานการณ์โควิด
สิบเก้า บวกกับฝนตกด้วยค่ะหลายอย่างมาก

ปกติมันต้องขายไปแบบเกือบเกลี้ยงแล้ว

นี่เหลือกันแบบโอ้โหสี่ร้อยใบบ้างอะไรบ้าง

จะไปเร่ขายตามทางคนไม่เดินนะคะ

เขาขายอยู่หน้าวัดพระศรีมหาธาตุ

ลอตเตอรี่ยังขายไม่ออกเลยนะคะ

อ่าทงอะไรกันแบบออนไลน์อะไรแบบเนี้ยก็เขาบอกว่ายืนยังไม่มีปัญหาสั่งได้จองได้ครับ
ถ้าวันวันรองหวยออกเนี่ยมันจะออกเหลืออยู่สักร้อยสองร้อย
แต่วันนี้สามร้อยกว่า เกือบสี่ร้อยอะ ขายไม่ค่อยดี
ก็เงียบอะคนมันไม่ออกนอกบ้านอะ ใช่ไหมล่ะคนไม่แบบ

เวลานั่นน่ะ ก็ซื้อ หวยออนไลน์ก็ แย่งลูกค้าไป คุณป้าไม่ทำออนไลน์เลยเหรอ ทำไม่เป็นสองเก้ากับหกสามเลขลุงค่อม
มาดูแม่ค้าคนดังหน่อยไหม ว่าคนดังจะขายดีหรือเปล่า อ่าดีฮะ ครับ
เจ๊เกียวเจ๊บ้าบินค่ะที่ตลาดนัดเรสซิตี้กาญจนบุรีนะคะ
เป็นยังไงฮะ เหงาเลย ก็เหงาเหมือนกัน เหงามากเหมือนกัน
ทำใจขายได้น้อยกว่าเดิมเป็นเท่าตัวเลยนะคะครับเจ๊เกียวบอกว่า
ลดลงสองเท่าก็เข้าใจสถานการณ์ว่าคนก็อยากจะประหยัดด้วย
ไม่อยากจะออกมาเดินทางอะไรข้างนอกด้วยนะคะ
สองเท่าเนี่ยประมาณสองเท่าสองเท่าเลยนะค่ะกระทบค่ะกระทบ
ครับแล้วอ่าบรรยากาศหวยนักคอมเป็นไงบ้าง หวยนักคอมขายดี
ขาดตลาดเพราะว่านักคอมนี่เป็นตลกที่คนชมนะว่าอ่า
มนุษย์สัมพันธ์ที่ดีแล้วก็นิสัย ดีเพราะว่าเขาเคยมาเปิดงานที่เลส
อีกหนึ่งแม่ค้าขายลอตเตอรี่ชาวสกลนครคนดังที่มีข่าว
ขายยากมากมีแต่ลูกค้าประจำนั่นแหละ ครับ
แล้วพอยิ่งมีข่าวเนี่ยนะก็ถามว่ามันติดขัดอะไรยังไงไหม

ยิ่งรู้จักมากขึ้นยิ่งมาซื้อมากขึ้นไม่เป็นปัญหาเลย
แต่ปัญหามันคือสถานการณ์โควิดสิบเก้าในเวลานี้เนี่ยขายยากจริง
พี่ก็พอขายได้อยู่ แต่ก็ขายขายยากอยู่เหมือนกัน แต่ก็
พอไปได้บางคนก็ขายขายยากขึ้นเขาบอกขายยากขึ้น
แล้วก็พี่รัฐช่วยขายหน่อยไหม พี่รัฐก็หยิบมานะ
คนละสี่สิบห้าสิบมาช่วยเขาขาย
ก็พรุ่งนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดเหมือนเดิม
นะคะลุ้นรางวัลกันหน่อยพรุ่งนี้นะให้พอกระชุ่มกระชวยหัวใจเดือนละสองหน